ปฏิบัติการในภารกิจวันที่เจ็ดนี้เนี่ยทำอะไรกันไปแล้วบ้างนะคะ
สำหรับภาพรวมในวันนี้ค่ะระดับน้ำเนี่ยมันเริ่มลดลงแล้วก็เริ่มทรงตัวใช่ไหมคะ
ซิลทั้งสามสิบแปดนายร่วมกับกำลังพลจากกองทัพบกก็เดินหน้าสู่โถงที่สามได้แล้ว
ถ้าเมื่อช่วงเย็นตอนหกโมงเย็นเนี่ยได้ฟังท่านผู้ว่าจังหวัดเชียงรายแถลงก็บอกว่าดำเลยโถงที่สามเข้าไปได้สองร้อยเมตรแล้ว
คือถ้าท่านยังจำภาพของแผนที่พื้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย
จากบริเวณปากถ้ำไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นสามแยก

ประมาณสองถึงสามกิโลเมตรมีแยกขวาไปทางดอยผาหมี

แยกซ้ายไปทางดอยตุงนะฮะ
จุดที่บริเวณที่เขาเรียกกันนะโดยการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย

เลี้ยวซ้ายต้องดำน้ำข้ามน้ำหน่อย

ก็คือเป็นแอ่งที่สามารถยืนได้อยู่ได้

ใช่เขาบอกว่าดำเลยไปได้สองร้อยเมตรแล้ว
ซึ่งนี่ก็ถือว่าไปได้ลึกแล้วก็ไกลที่สุดเท่าที่เคยไปได้นะคะ
โดยสิบโมงเช้าค่ะหน่วยซิลเขาก็ได้ลำเลียงขวดอากาศเข้าไปถึงที่โถงสาม

เพื่อที่ว่าจะสามารถทำงานต่อได้อย่างต่อเนื่อง
ต้องถอยกลับมาโถงสองไม่ต้องถอยกลับมาที่หน้าปากถ้ำอีกนะคะ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะอยู่ห่างจากหาดพัทยาประมาณสัก สาม กิโลเมตรด้วยกันค่ะ
พอถึงเวลาช่วงสักสี่โมงครึ่งเนี่ยนะคะ
ซิลเขาก็เตรียมดำน้ำในระยะทางแปดร้อยเมตร
เพื่อที่จะเข้าไปใกล้พัทยาบีชให้ได้อีกประมาณกิโลครึ่ง
เขาก็จัดกำลังกันสี่ทีมตกทีมละประมาณแปดนายค่ะ

ซิลถึงสามแยกแล้วก็มีการผูกถังออกซิเจนที่พี่อุ๋ยบอกไปทุก ยี่สิบห้า เมตร
เพื่อเอามาใช้ยามฉุกเฉินหรือว่าถ้าเจอน้องแล้วก็จะสามารถนำมาใช้ระหว่างทางออกได้
พลโดยตรีอภากรอยู่คงแก้วหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ

แรกสำรวจพื้นที่ทางน้ำภายในถ้ำ
สองร่วมสำรวจพื้นที่ภายในถ้ำ
และชุดที่สามค่ะดำน้ำเข้าสำรวจโถงสามตรวจสอบการทำงานของเครื่องสูบน้ำ
แล้วก็ตรวจสอบการวางสายโทรศัพท์ด้วย
และจะมีการจัดชุดซิลบางส่วนประจำหน้าถ้ำ ห้าสิบ นายเตรียมสนับสนุนอุปกรณ์
ทีนี้หลายคนก็อยากรู้นะคะในเรื่องประเด็นของการสูบน้ำจากด้านนอก
เครื่องเจาะน้ำบาดานยังคงทำงานต่อเนื่องค่ะ
และมีการเจาะเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องนะคะ
เจาะลึกลงไปได้ สี่สิบสอง เมตร เจอตาน้ำ

เดินเครื่องสูบออกได้อีก ห้าสิบ คิวต่อชั่วโมง
นอกจากนี้ก็มีการค้นหาพื้นที่จุดอื่น
เพื่อที่จะวางแผนเจาะน้ำบาดานเพิ่ม

เรื่องการค้นหาตาน้ำมันต้องเจาะลงไป

ต้องลึกสัก สี่สิบถึงหกสิบ เมตรถึงจะเจอ
ส่วนแผนการสูบน้ำออกจากถ้ำ
ที่มีเครื่องสูบจำนวน สี่สิบ เครื่อง
ตอนนี้เครื่องยังเดินเครื่องเต็มกำลังตลอดเวลา
น้ำก็ไหลออกมาแล้วก็มีทั้งสองแบบคือน้ำที่ใสใสเนี่ยออกมาจากในถ้ำ ส่วนน้ำที่ขุ่นแบบนี้คือก็ออกมาจากในถ้ำเหมือนกันแต่เป็นช่วงระหว่างของการเจาะครับ
แล้วเจอแล้วก็ดูดออกมาด้วย
มันก็จะมีการผสมโครนออกมาด้วยนะคะ
คือได้พูดคุยกับทางนายกสมาคม
ในเรื่องของการขุดเจาะน้ำบาดาน
เขาบอกว่าวันนี้เจาะสำเร็จไปห้าจุดแล้ว
ระบายน้ำได้เนี่ยก็ถือว่าได้เยอะ

ถือว่าเป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้

คาดว่าวันนี้อยากจะเจาะเพิ่มให้ได้อีกห้าจุด

ถ้าทำได้เนี่ยระดับน้ำลดลงแน่นอน

อันนี้มีเครื่องสูบน้ำ สี่สิบกว่าตัว ใช่ค่ะ

ถ้าจะเอาเข้าจริงเนี่ยผมว่าเกือบหกสิบตัวนะ

คือการเจาะเข้าไปเหมือนกับ
เราขุดบ่อบาดานใช้
พอเราเจอตาน้ำเจอบ่อบาดาน
น้ำจากบ่อบาดานจากตาน้ำมันก็จะขึ้นมา
แล้วที่ขึ้นมาเนี่ยพอน้ำมันขึ้นมาตรงนี้

ท่านดูฮะออกมาเนี่ยโอ้โหแล้วเจอกันนะ
คือวันแรกที่เอาเครื่องขุดเจาะบาดานมา

คือเอามาวางเนี่ยโอ้โหขุดหาไม่เจอ

ทีนี้ฝ่ายเจาะเขาก็ยังเจาะยังทำงานกันอยู่

ก็ยังระดมท่อสูบน้ำขนาดใหญ่มาช่วยกันจากหลากหลายจังหวัดเลยนะคะ

หรือที่เขาเรียกกันว่าถ้าได้ยินผู้ว่าพูดนะท่อสูบพญานาค

สมทบสูบน้ำออกจากบริเวณถ้ำทรายทอง
ถ้ำทรายทองอยู่ท้ายถ้ำหลวงไปอีกนะ

ส่วนอีกตัวหนึ่งติดตั้งที่หาดนางนอน
เพื่อจะคอยรับน้ำจากถ้ำหลวง
แล้วก็สูบน้ำจากหนองน้ำผู้พร่องน้ำ
รับน้ำจากถ้ำหลวงอีกทอดหนึ่งด้วย
คือเขาวางเป็นระบบเลย
เป็นภาพของการสูบน้ำออกมา

ได้ไม่สุดนะครับนี่คือเดินเครื่องแบบเบา
นะครับฝีมือคนไทยที่ทำขึ้นมา
นะครับอีกในระบบชลประทานนะครับจะมีการสูบออกกันเป็นระยะระยะ

คือด้วยพูดถึงขนาดท่อมันก็ใหญ่

ส่วนฝั่งปตทเองมีการลำเลียงท่อแก๊ส
ขนาด สี่ นิ้วยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตร

เข้ากับเครื่องสูบน้ำออกจากถ้ำหลวงอีกทีนึง
ซึ่งเขาบอกว่าท่ออันนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษ
ก็คือแข็งแรงกว่าท่อทั่วไปค่ะ